ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกชุก
จนทำให้ตอนนี้หลายจุดละทีเดียวกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย

ปัจจัยเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูจากระบบพยากรณากาศ

ภาพแรกที่เราจะมาชมกันก็คือภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานะครับ

จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

ก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ

สองหย่อมหย่อมหนึ่งเกาะตัวบริเวณอ่าวตังเกีย
หย่อมหนึ่งเกาะตัวบริเวณทางตอนบนของอ่าวเบงกอ

หรือว่าแนวกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่นะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาแล้วก็กลุ่มเมฆฝน
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกชุก
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ขณะนี้ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย
และอ่าวไทยกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
อกจากนี้เองยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์คลื่น

คลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนบนจนถึงตอนกลาง
และบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนั้นคลื่นอาจจะสูงมากกว่า สอง เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก

ถ้าหากเจอฝนฟ้าขนองอาจจะต้องงดเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
มาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โอกาสการเกิดฝนยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
เน้นช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมฝนนั้นส่วนใหญ่จะเน้นตกช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายคนเลิกจากการทำงานแล้วก็จะกลับบ้านพอดี

กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เกิดจากปัจจัย สาม ปัจจัยหลักครับ
ปัจจัยอย่างแรกก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนที่พัดหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะพัดแบบนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคมก็คือสิ้นสุดฤดูฝนนี้นะครับ
ชื้นเหล่านี้เองเมื่อเจอกับแสงแดดเจอกับความร้อน

ไปเจอกับอากาศเย็นที่อยู่ด้านบนจึงเกิดการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้น
เมื่ออิ่มตัวเต็มที่ก็สามารถให้จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมา

และนอกจากนี้เองพบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นจะมีกำลังแรงเป็นพิเศษในช่วงเย็นครับ
ในช่วงเย็นนั้นจึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ความชื้นเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
และความชื้นเหล่านี้ก็สามารถที่จะกันตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมา

ซึ่งเหล่านี้เองสามารถที่จะเกิดได้หลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนครับ
เตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ

การตรวจสอบเรื่องของการเตือนภัยต่างนั้น
เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับใครที่จะต้องเดินทางในระยะนี้นะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ